ไม่รู้ว่าทางด้านของฟุตบอลในประเทศไทย
เขามีการเตรียมเรื่องของการแข่งขันแบบเปิดหรือยังครับคุณเจ
ครับ ก็จริงมีการประชุมกันโดยตลอดนะครับ

ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีข่าวที่ออกมาค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนว่าการยื้อเวลาในช่วงเดือนกันยายนก็เพื่อรอให้สามารถกลับมาจัดการแข่งขันแบบเปิดได้ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยโดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็บอกว่ากรณีที่มีสื่อไปนำเสนอข่าวว่า
สมาคมจะให้การแข่งขันไทยลีกกลับมาเตะก็ต่อเมื่อ
ทางสบคอนุญาตให้การแข่งขันไทยลีกแข่งขันแบบมีแฟนบอลเข้าชมได้เท่านั้น
จึงทำให้สมาคมนั้นมีการยื้อเวลาจัดการแข่งขันไทยลีกในเดือนกันยายน
ที่รัฐบาลนั้นอนุญาตให้กีฬาเริ่มทำการแข่งขันได้แล้ว

ซึ่งแน่นอนนะสมาคมเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ต้องรอทางสบคเป็นผู้ตัดสินใจระเบียบที่สมาคมนั้นทำเอาไว้ก็เป็นระเบียบที่ร่างเอาไว้ ล่วงหน้าแล้วนะครับทำให้การแข่งขันแบบปิดแบบนี้นะครับจะปลอดภัยที่สุดและปัจจุ
ก็ไม่สามารถจัดการแข่งขันได้
เพราะว่าต้องรอคู่มือการแข่งขันจากทางสวบคตรวจสอบ
คมเนี่ยไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ และสมาคมก็นำเสนอรูปแบบการแข่งขันแบบเปิดเตรียมไว้แล้วด้วยครับในกรณีที่รัฐบาลนั้นอนุญาตให้แข่งขันแบบมีแฟนบอลเข้าชมได้ไม่ใช่ว่าสมาคมจะจัดแข่งก็ต่อเมื่อต้องแข่งแบบเปิดเท่านั้นเพียงกรณีเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้สมาคมนั้นเกิดความเสียหายจึงจำเป็นต้องออกมาพูดเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ผิดพลาดครับ
การที่สื่อบางสำนักเขียนข่าวหรือออกข่าวไปนั้น
เป็นการมโนเพอร์เจอร์
พร่ำไปโดยไม่มีข้อมูล
ไร้เหตุผล เจตนาที่จะบิดเบือนความจริง
ทำให้ประชาชนหรือแฟนบอลเข้าใจไปว่า
สมาคมเสนอระเบียบการแข่งขันแบบเปิด
ให้สบค พิจารณา เขาให้เสนอแค่แบบปิด
เราก็เสนอแบบปิด แต่เราหวังดีเตรียมแบบเปิดไว้วันนี้เลย
สรุปเบื้องต้นนะครับก็คือเตะแบบปิดก่อนแหละ
กันยายนถ้ามีอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกัน
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการประชุมหารือด้าน
การพัฒนาเทคนิคฟุตบอลไทยก็เชิญโค้ชที่เป็นโปรไลเซนส์นะครับเข้าร่วมในการวิเคราะห์เช่นโค้ชซิโก้
โค้ดเฮงริยาลาวฮากุลนะครับเซอร์เดชเจเด็ดมีลาบ
แล้วก็นำข้อมูลต่างมาพัฒนาและยกระดับการแข่งขันฟุตบอลไทย
สมาคมก็นโยบายในการสร้างหลักสูตรเองครับ
จะใช้ในการฝึกอบรมโค้ชตั้งแต่หลักสูตรเบื้องต้น
แล้วก็จะต้องเป็นหลักสูตรที่เหมาะกับสรีระของคนไทย
ซึ่งที่ผ่านมาสมาคมยังไม่เคยจัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาก่อน
ตั้งเป้านะครับจะพัฒนาวงการบอลไทยให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต